ไปดูความรักของโบเมลดา

บอกเลยว่าทะเลพัทยาหวานค่ะ
ช่วงวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่าของขวัญเนี่ย
เหมือนเป็นของแทนใจให้กันเลย

ให้แหวนกันไปเลยค่ะนี่แหละค่ะเมื่อวานนี้
เขาไปควงกันออกงานมาทั้งคู่ก็มา
เล่าถึงทริปสวีทพัทยาที่หลายคนแซวเนาะ

แล้วก็มิ๊กเองก็ให้แหวนโบเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดด้วย
เป็นการตีตราจองแล้วหรือเปล่า
รวมไปถึงสถานะของทั้งคู่ตอนนี้
เรียกกันว่ายังไงไปฟังชัดเลยจ้า

มีความคิดกันแล้วแต่คิดกัน
ว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้คำว่าอะไรมากกว่าครับ

ก็เป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันครับ
ของขวัญวันเกิดก็น่ารักดีนะจ๊ะ

ตัวบอกว่าอยากหาประสบการณ์ใหม่บ้างค่ะ
ก็เตรียมจะประกบคู่กันเลยกับณเดชน์คุกิมิยะค่ะ
ทีนี้ค่ะโอ้โหดราม่าก็ตามมาเหมือนกันนะ
คนจะมองว่าโบเนี่ยไปเบียดนางเอกแถวหน้าของช่องเขาก่อนหน้านี้หรือเปล่า

แต่ละคนก็มีความสวยความสามารถเฉพาะตัวแตกต่างกันอยู่แล้วจ้า
กันอยู่แล้ว เราเข้ามาเสียบทำให้มากกี้ปึกไปเลย ค่ะ เก่งคิดเองเก่งมาก ยังยังยังยัง เหมือนโมเหมือนโมแบบว่าเตรียมใจแล้วก็พร้อมที่จะตั้งรับกับดราม่าทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นเลย ยังไงมันก็ต้องมีแล้วก็มีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้วค่ะ อ่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆก็ต้อง
มีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้วค่ะ